โอ้โหขึ้นชื่อว่าโจรมาได้ทุกที่ทุกทางจ

โอ้โหเรียกได้ว่าขโมยทุกสิ่งอย่าง
เสื้อผ้าก็ไม่เว้นเสื้อผ้าที่ยังซักอยู่เลย
อยู่ในถังซักผ้ายังปั่นปั่นอยู่เลย

เอาดูไปเรื่อยนะคุณผู้ชม รถของผู้ก่อเหตุมาแล้ว มาแล้วค่ะ
แล้วตรงนี้ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเพียบเลย

แล้วกล้องวงจรปิดก็มีแล้วที่สำคัญ

เนี่ยเดินมาอย่างนี้เลยไม่สนเลย

มาเดี๋ยวผมเอาไปปั่นต่อให้

บริเวณตรงนี้คือร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ตรงบริเวณถนนพัฒนประเสริฐเส้นทาง
บ้านดอนช่างใหญ่ตำบลเชิงเนินจังหวัดระยอง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจน

สวมกางเกงขาสั้นเสื้อสีขาวเดินลงมาจากรถ
ทำทีเปิดดูเครื่องซักผ้าตู้นั้นตู้นี้
อารมณ์เหมือนประมาณว่าตัวเองน่าจะทำการซักผ้าทิ้งไว้
อ่าแล้วมาเปิดดูซิ ทำเนียนอะพูดง่าย

งั้นไปเปิดตู้อีกสักทีตู้เป้าหมายนี่แหละ
แล้วหยิบเสื้อผ้าใส่ตะก้า
แล้วก็เอาขึ้นรถกระบะขับออกไปเลย
โอ้โหก็ไม่มีใครคาดคิดนะว่าผู้ชายคนนี้จะมาขโมยเสื้อผ้า
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเอาเสื้อผ้าไปซักที่ตู้หยอดเหรียญ

แล้วเราก็ไปธุระอะไรก็ว่าไปแล้วคำนวณเวลาค่อยกลับมาเอาเสื้อผ้า
ถูกต้อง แบบนี้ก็เหมือนกันเจ้าของตัวจริงอะเขาก็ไปทำธุระไง
แต่พอกลับมาจะมาเอาเสื้อผ้าที่ซักไว้เอ้าหายไปไหนหมด
งานนี้มันต้องสืบค้นเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
นี่ไงคะเห็นคนร้ายคาตาเลยนะมาหยิบเสื้อผ้าเขาออกจากเครื่องเนี่ย
ผู้เสียหายก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์เป็นการเตือนภัยแหละ
ว่าใครที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีความคืบหน้านะว่าแบบจับได้ไหม
ใครที่อยู่แถวถนนพัฒนประเสริฐเส้นทางบ้านดอนชากใหญ่

ระวังด้วยแล้วถ้ามีเบาะแสเนี่ยแจ้งคุณตำรวจเขาหน่อย

คือเราอาจจะต้องนั่งเฝ้าเหรอเพราะเวลา ซัก ทีมันเป็นชั่วโมงนะ ใช่ อุ๊ย คุณจริงๆมันก็เสียเวลาถูกไหม เราจะใช้เครื่องซักผ้าทำไมอะถ้าเราแบบว่าจะต้องมานั่งเฝ้ามันอะ เราก็อะหยอดเหรียญแล้วเราไปธุระสิ อืมแต่มันมีบ่อยๆนะแบบเนี้ย ถูกต้อง โอ้ เอาๆ ถ้ามีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ก็ ฝากไปยังเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ ค่ะ